ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้ที่โกดังของบริษัท
คุณนฤทธิบุญนิ่มยังเกาะติดสถานการณ์อยู่นะครับ
ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานสดของคุณนฤทธิ์ครับ
คุณผู้ชมครับมาดูบรรยากาศล่าสุดนะครับที่โรงงานผลิตน้ำหอม
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างนะครับได้
ทยอยเอารถออกจากถนนเพื่อเคลียร์เส้นทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับว่าตอนนี้
เพลิงสามารถที่จะควบคุมได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
จะไม่มีเกิดเหตุการณ์เพลิงประทุขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดนั้นทยอยถอยกำลังมานะครับ
บริเวณด้านหน้าของอาคารผลิตน้ำหอมโรงงานบริเวณตรงนี้นะครับ
จะเห็นได้เช่นกันนะครับว่ากลุ่มควันนะครับสีขาวก็จะมีอยู่บางส่วนเท่านั้นนะครับ
โดยที่ จากการสังเกตของทีมข่าวนะก็จะพบว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการนำหัวฉีดน้ำนะครับ
จากที่มีการนำหัวฉีดน้ำหลายสิบหัวเลยทยอยระดมฉีดเข้าไปเพื่อสงบไฟนะครับ
ตอนนี้เหลือเพียงสามถึงสี่หัวเท่านั้น ส่วนไฟนั้นดับแล้วจริงหรือไม่นะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้ความชัดเจนแล้วนะครับว่าเพลิงทั้งหมดที่เผาไหม้ในโรงงานนี้นะครับ
สามารถควบคุมได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่ทีมข่าว พามาดูนะครับ
นี่นะครับ ถามว่าตรงโซนฝั่งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมองเข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับ
ใช้หัวฉีดน้ำประมาณ สามถึงสี่ หัวนะครับฉีดอัดเข้าไปภายในตัวอาคารบริเวณกลางของอาคารนะครับโซนตรงกลางของอาคารนะครับโดยให้เหตุผลนะครับว่าที่ต้องฉีดบริเวณกลางอาคารนั้นนะครับเนื่องจากว่าเพลิงทั้งหมดภายในอาคารเนี่ยมีการลุกไหม้จนเสร็จหมดแล้ว การฉีดแบบนี้ก็เพื่อที่จะรักษาอุณหภูมิภายในอาคารไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไฟปะทุ

และนี่คือคงเป็นข่าวดีที่คุณผู้ชมอยากฟังแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ ที่นิคมอุตสาหกรรมผมนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ขอบคุณครับคุณนฤทธิ์ครับ